ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะมีคนเขาใช้มือถือบันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่คือมีคนทะเลาะกันอยู่บนถนนน่ะนะคะ
คน เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจเป็นลูกรองผู้ว่าราชการจังหวัดทางภาคเหนือ
ครับ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นผู้ชายเขาอ้างว่าเขาเป็นทหาร
กลับมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่างฝ่ายต่างอ้างแบบนี้ โอ้โห
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วเหมือนกับแบบมีอาวุธกันด้วยนะคะ

นี่นะคะมีคนเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้ได้แบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกแล้วอะค่ะประมาณสักตีสองตีสาม
คืนวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวนั้น
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษานะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนเกิดเหตุ
เขาก็ได้ยินแหละเสียงคนทะเลาะกันด่ากันหยาบคล้าย
แต่เขาไม่กล้าลงมาดูเพราะกลัวจะโดนลูกหลงค่ะ
บางคนบอกว่ากลัวมากนะได้ยินเสียงทะเลาะกันแบบนี้
อยากจะย้ายหอพักเลยด้วยซ้ำ
ประมาณตั้งแต่ตีหนึ่งค่ะแต่ว่าตกใจตื่นขึ้นมาประมาณตีสองค่ะ แล้วแบบเขาตะโกนด่ากันนะคะแบบหยาบคายมากค่ะก็เลยแบบ แบบยื่นหน้าออกมาทางหน้าต่างแต่ว่าไม่เห็นค่ะเพราะว่าเขาน่าจะทะเลาะกันตรงหน้านี้ ใช่ค่ะด่าแบบไอ้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ด่ากันแรงเลย
ไม่มีค่ะปกติก็จะเป็นเมาปกติค่ะ
พี่เขาก็จะเมาปกติแล้วก็ขึ้นหอไปค่ะ
แต่เมื่อวันที่ผ่านมาค่ะมันก็หนักอยู่ค่ะ
อืม

โปรดติดตามต่อไป

จับมือกันแบบนี้ก็ไม่ติดใจเอาความอะไรกัน

ที่ทำให้สร้อยคอทองคำและกรอบพระ

กมลขาดและแตกนะคะอืมตำรวจแจ้งข้อหาก่อเหตุทะเลาวิวาส
ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์เปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาทนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงถ้าเกิดมีความผิดทางวินัย
ก็ต้องดำเนินการทางวินัยกันด้วยค่ะ อยากให้มีปุ่มแบบล็อกไฟสูงให้เปิดไม่ได้
เปิดไฟสูงก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ มันจะมากรณีนี้ตลอด
เจอไฟสูงแต่จุดเดือดต่ำนะ